ดูเรื่องของสาวสุรินที่ถูกจับในข้อหาปลูกกัญชาหนึ่งต้นบ้างดีกว่า
ล่าสุดได้รับการประกันตัวแล้วก็ต้องใช้หลักทรัพย์ประมาณหนึ่งแสนนะคะ
ยืนยันบอกว่าเธอปลูกเอาไว้เพื่อรักษาโรคจริงก็ปลูกแค่ต้นเดียว
เพราะเธอก็ป่วยด้วยหลายโรคเป็นไซนัสบ้างก็อยากจะลองรักษาดูนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยจริงนะคะ
เมื่อสักครู่นี่เป็นภาพบรรยากาศที่โรงพักเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งนี่แหละ เออชาวบ้านก็มากดดันไงอะไรปลูกกัญชาต้นเดียวนี่ถึงขนาด ทุกคนเขาก็แห่ไป
ต้องจับอะไรกันรุนแรงขนาดนี้นะคะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านนางสาวสุดาศรีนานาจาอายุสามสิบสองปี

ซึ่งถูกจับเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะเธอปลูกกัญชาไว้หนึ่งต้น
ล่าสุดมาเจอที่บ้านก็คือได้รับการประกันตัวมาแล้วนะคะ
ในหลักทรัพย์จำนวนหนึ่งแสนบาทมีญาติพี่น้องมาให้กำลังใจ
แล้วก็นำเอาด้ายสายสินมาผูกข้อมือให้กับนางสาวสุดาเพื่อรับขวัญด้วย
นางสาวสุดาก็พาไปชี้ให้ดูเลยจุดที่ปลูกต้นกัญชาที่อยู่หลังบ้าน
พื้นที่นี้ใช้สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองในครอบครัวจริง
ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีประวัติเรื่องยาเสพติดไม่เคยปลูกต้นกัญชามาก่อน
เป็นครั้งแรกเลยที่เธอเอาเม็ดมาหยอดลงดินเพราะดูข่าวทางอินเตอร์เน็ต
แล้วก็มีสรรพคุณช่วยรักษาโรคอาการป่วยก็อยากจะลองดูนะคะ
เพราะว่าตัวเองร่างกายไม่แข็งแรงป่วยเป็นไซนัสอยากหายเลยลองปลูก
แต่ยังไม่ได้นำมาทำอะไรเลยโดนจับซะก่อนค่ะ
ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยนะคะ
นี่แหละเธอยอมรับว่าสิ่งที่ทำก็ผิดกฎหมายแต่อยากให้เจ้าหน้าที่เห็นใจหน่อย

ติพี่น้องด้วยแต่ว่านี่โทรศัพท์เธอก็ถูกยึด
ครอบครัวก็หาเช้ากินค่ำแล้วยังต้องลำบากหาเงินกู้ยืมมาประกันตัวอีกนะคะครับ